คุณผู้ชมครับมีรถบรรทุกเขาไปดำทำถนนณเทหิน
แต่ว่าไม่ระวังในการที่จะเอาดำลง
ระหว่างที่เอาดำลงไปเกี่ยวกับสายสื่อสารรวมทั้งสายไฟ
แล้วมันก็ดึงเสาไฟล้มลงมาไปทับกับรถกระบะ
มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
คุณผู้ชมดูสิฮะมันทับแบบนี้คนในรถก็ไม่รอดนะครับ
ตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวพร้อมกับอาสากู้ภัยฉะเชิงเซา
เข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถบรรทุกก็เอาดำหินลงทำถนนอยู่นะฮะ
ระหว่างที่จะเอาลงมันไปเกี่ยวกับสายต่าง
ทำให้เสาไฟหักโค้นลงมาทับกระบะที่ขับสัญจรมาพอดีครับ
บนถนนสายฉะเชิงเซาองครักษ์ช่วงเชิงสะพานครองสิบเก้า

ก็มีรถกระบะคันนี้ครับทะเบียนหกกไก่ลจุฬาสามแปดสามกรุงเทพ
สภาพหลังคาด้านหน้าพังยุบไปถึงห้องโดยสาร
ข้างในเนี่ยมีนายวศิลปคล้ายเจียวอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตเลยนะครับ
แต่ว่าคนเสียชีวิตนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลัง
เนื่องจากว่าหลังคารถมันกดทับลงไปจากการที่ถูกเสาไฟฟ้าล้มลงมาทับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่าง
นำตัวของนายพิเชษสนทิทองอันนี้เป็นคนขับ
แล้วก็นายสารวุฒิปาธานอันนี้คนที่นั่งมาด้วยออกมาทั้งสองคนนี้บาดเจ็บ
แต่ว่านายวศิลปนั่งอยู่ข้างหลังเสียชีวิต
เบื้องต้นคนที่บาดเจ็บถูกกระจกบาด
กู้ภัยก็ต้องเร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันไปพบรถบรรทุกสิบล้อทะเบียน ห้าสอง หนึ่งเจ็ดห้าหก กรุงเทพ
กำลังดำเทหินคลุกอยู่ครับ
จอดคาอยู่กับสายสื่อสารสายไฟที่เขาลากมาหลายเส้น
ตรงนี้เนี่ยฮะก็ส่งผลให้เสาไฟมันหักโค้นลงมา
คันนี้มีนายเอกรัฐบุญสาเป็นคนขับ

ขณะกำลังดำเทหินคลุกอยู่ไม่ทันระวัง
กดดำลงแล้วก็ไปเกี่ยวกับสายไฟทำให้สายไฟนั้นมันหักโค้น
จังหวะนั้นรถของนายพิเชษขับผ่านมาพอดี

เสาไฟล้มทับพอดีจนทำให้มีคนเจ็บและเสียชีวิต
นะฮะแน่นอนคนขับรถสิบล้อคันนี้รถดำคันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป